หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณอุ้งอิ๊งก็ประกาศชัดเจนนะครับ
ว่าคุณพ่อเนี่ยจะเดินทางกลับประเทศไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกา
และจะไปเตรียมรับคุณพ่อทักษิณที่ดอนเมืองเนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะออกจากดูไบบอกว่ายืนยันเลยว่าจะไม่มีการเลื่อนการเดินทางอีกแล้ว
และ ยี่สิบสอง สิงหาเป็นวันที่กำหนดมาล่วงหน้า
ก่อนที่จะมีการกำหนดว่าจะเป็นวันประชุมโหวตนายกซะด้วยซ้ำ
หลังจากนั้นครับพอข่าวนี้เผยแพร่ออกไป
คุณอุ้งอิงก็ยืนยันย้ำชัดอีกครั้งว่าเลื่อนไม่ใช่ยกเลิกและไม่เพอร์เจอร์นะจ๊ะ
เช้าที่ผ่านมาครับเข้าสู่วันนี้และวันที่ยี่สิบสิงหาคม
เดี๋ยวอีกสองวันคุณทักษิณจะกลับมาถึงเมืองไทย
ถ้าเป็นไปตามนี้และยืนยันตามนี้นะฮะ

คุณอุ้งอิ๊งและคุณสามีคุณปอปิดกพร้อมกับผองเพื่อนครับ
แล้วก็มีคุณเอมพินทองทาพี่สาว
แล้วก็คุณพงศ์นัทพงศ์นะฮะ
เดินทางไปทำบุญกันที่ศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล

คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยวันคล้ายวันเกิดคือ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
เจ้าตัวโพสต์ภาพแล้วก็มีข้อความบอกว่า

ถือโอกาสมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
สักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต
และสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
ณ ปราสาทพระเทพบิดรและขอพรพระให้การกลับบ้านของคุณพ่อ
ราบรื่นเรียบร้อยและปลอดภัยค่ะ
แล้วก็มีอีโมจิรูปยกมือไหว้สามครั้ง
นี่นะครับแคปชั่นข้อความแล้วก็ภาพบรรยากาศ
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นในภาพนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
ที่บริเวณศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ
มีรายงานข่าวว่าคุณทักษิณ เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัว
ออกจากนครดูไบนะฮะมาถึงสิงคโปร์เมื่อวานนี้
และเห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็เดินทางมาด้วย
ไปดรอปเครื่องที่สิงคโปร์ก่อน
หลังจากนั้นก็คงจะเตรียมเดินทางเข้าประเทศไทย
และมีรายงานข่าวว่าคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์ลูกชาย
พร้อมทั้งคุณบรรณพฤษดามาพงศ์พี่เขย
เดินทางไปหาคุณทักษิณที่สิงคโปร์ครับ
เตรียมความพร้อมรอที่จะเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศไทยพร้อมกัน
นี่คือภาพบรรยากาศที่สนามบินดูไบนะฮะ
ที่คุณเอมพินทองทาเนี่ยถ่ายภาพเอาไว้คุณตาตาและคุณหลานนะครับ
รวมทั้งมีคลิปบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็เห็นไปแล้ว
เนื่องจากว่าพรุ่งนี้วันคล้ายวันเกิดครบ สามสิบเจ็ด ปี
บรรยากาศล่าสุดวันนี้ทำบุญเสร็จแล้วมากินข้าวกับเพื่อน
คุณสามีเดินนำถือเค้กมาอวยพรวันเกิดล่วงหน้า

วันเกิดค่ะวันเกิดค่ะไม่ต้องโกรธค่ะ
ลืมตัว
ทั้งวงกินข้าวครับแล้วก็มีข้อความ
ที่เจ้าตัวเนี่ยได้แปะเอาไว้ด้วยลืมไป แป๊บหนึ่งเลยนะ ค่ะ เออ
ตอนแรกบอกว่ารู้ตัวแล้วนะว่าวันเกิดของตัวเองเนี่ย
เจ้าตัวก็มีการแซวด้วยเหมือนกันนะครับ แล้ว ก็บอกด้วยนะครับบอกว่า ค่ะ

แล้วก็บอกว่ารายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก
เหล่านี้เป็นภาพบรรยากาศก่อนที่จะถึงวันคล้ายวันเกิด

ทีนี้ไปดูกันหน่อยว่าการเตรียมความพร้อมของ
บรรดาพี่น้องชาวเสื้อแดง
ที่พอรู้ข่าวว่าคุณทักษิณจะกลับประเทศไทยเนี่ย

ไปที่โคราชชมพู่และคุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศนี้นะฮะ
ที่โคราชเนี่ยตอนนี้มีการเตรียมตัวกันแล้วครับ
โดยทางด้านของคุณวัฒนาชัยสืบสิริบุตร
หรือว่าคุณจิ๋วประธานชมรมคนเสื้อแดงโคราช
บอกว่าชาวพี่น้องคนเสื้อแดงโคราชตอนนี้ตื่นเต้นดีใจกันมาก

เตรียมจะเดินทางจากโคราชมากรุงเทพมารอต้อนรับอดีตนายกทักษิณครับ
ตอนนี้นับจำนวนคนคร่าวๆก็ประมาณสักสามร้อยคนขั้นต่ำนะ
และจะออกเดินทางประมาณสามทุ่มยี่สิบเอ็ดสิงหาใช้รถส่วนตัว มากันเรื่อยๆ
แล้วมาเจอกันที่วังน้อยอายุทยาอาจจะเป็นจุดนัดพบ
และตอนรุ่งเช้า ยี่สิบสอง สิงหาก็จะเดินทางไปเจอที่ดอนเมืองไปรอต้อนรับนะฮะ
แล้วก็ย้ำว่าการเดินทางมาครั้งนี้มาด้วยใจไม่มีการจัดตั้ง
อยากจะมาแสดงพลังให้คุณทักษิณเห็นว่าพวกเรากลุ่มคนเสื้อแดง

อีกหนึ่งคนคุณชมพู่และคุณผู้ชมครับ
เจ๊อ้อยเฉาก๊วยโบราณโคราช
คุณพี่แสนสุขเติมศรีสุขนี่ฮะบรรยากาศที่ร้าน
คุณพี่เขาก็จะมีภาพถ่ายกับอดีตนายกทักษิณ
ติดเต็มฝาผนังเลยนะก็มีการเตรียมตัวเหมือนกัน

เตรียมจะเอาเฉาก๊วยโบราณสูตรต้นตำรับ
อดีตนายกทักษิณเคยมาชิมแล้วบอกว่าอร่อย
เมื่อตอนปีสี่ห้า จะเอามาฝากท่านด้วย มารอต้อนรับ ค่ะ มารอต้อนรับ
ให้ท่านได้ชิมด้วยนี่คือบรรยากาศของบรรดาพี่น้องคนเสื้อแดง
แล้วก็ชาวโคราชที่ตื่นเต้นที่อดีตนายกทักษิณ
จะได้กลับเมืองไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ต้องจับตามวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม

เป็นภาพประวัติศาสตร์ใหม่ของการเมืองไทยหรือเปล่านะคะ